ของการเข้าตรวจคัดเลือกทหารด้วยนะครับซึ่งก็มีบรรดานักกีฬา
จะต้องถึงวาระในการตรวจคัดเลือกบางคนนั้นก็ขอผ่อนผันไปอีกเป็นปีที่สอง

หนึ่งในนั้นครับนั่นก็คือพีรพัฒน์โนชยานะครับ
เดินทางไปที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
เพื่อขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารเป็นครั้งที่๓
โดยพีรพัฒน์ก็มีชื่อนะครับ
ทหารอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
การขอผ่อนผันนั้นก็ติดภารกิจเรื่องของการเรียน
ซึ่งพิรพัฒน์นะครับสามารถผ่อนผันได้อีกหนึ่งปี
และเมื่ออายุครบ ยี่สิบหก ปีในปีหน้านะครับ

แล้วก็ต้องเข้าทำการคัดเลือก
ส่วนในปีหน้านั้นตัวของบาสเองนะครับ
ยังคงให้คำตอบไม่ได้ว่าจะสมัคร
หรือว่าจะขอคัดเลือกจับใบดำใบแดงดี
เพราะว่ายังมีเวลาตัดสินใจอีกหนึ่งปีนะครับ